คุณผู้ชมคะทีนี้เรามาดูเรื่องการทำงานการเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์กันหน่อยค่ะ
อย่างปภกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยถือว่าเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานเลยนะ
ที่ตอนนี้ต้องรับภารกิจหนักในการประสานร่วมกับทั้งทางผู้ว่าร่วมกับทางตำรวจ
คือทางปภเนี่ยนะคะก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพายุโซนร้อนปลาบึกนี้มันมีความรุนแรงขึ้นตามที่คาดการณ์เนี่ย
ก็สามารถที่จะรับมือรวมถึงรักษาชีวิตของประชาชนเอาไว้ได้นะคะ
เราไปดูกันหน่อยนะคะโดยอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
อธิบดีชัยพลทิติศักดิ์ก็บอกว่าปภเนี่ยมีการแจ้งเตือนไปยังทุกจังหวัดในภาคใต้
แล้วก็พื้นที่ที่เสี่ยงต่อเนื่องแบบทุกวันเลยค่ะ
ส่วนแผนเผชิญเหตุก็แจ้งให้ทางจังหวัดมีการตั้งศูนย์เฝ้าระวัง
เพื่อที่จะประเมินสถานการณ์ในตัวจังหวัดเอง
โดยมีทางผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์
และบูรณาการงานร่วมกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
วิเคราะห์ถึงความรุนแรงของพายุแล้วก็จุดที่เกิดเหตุ

ขณะเดียวกันนะคะก็มีการขอความร่วมมือไปยังปพจังหวัดสุพรรณบุรี
จังหวัดปราจีนบุรีแล้วก็จังหวัดประจวบคิริขันธ์
ให้ลงไปสมทบสามศูนย์ในเขตพื้นที่ภาคใต้
แล้วก็ตอนนี้มีความพร้อมในการรับมือกับพายุโซนร้อนปลาบึกอย่างเต็มที่นะคะ
จากการประเมินเนี่ยทะเลน่าจะมีคลื่นสูงถึงห้าเมตร
ดังนั้นก็เลยมีการสั่งการให้เรือทุกชนิดงดออกจากฝั่ง
ส่วนสิ่งที่หลายฝ่ายกังวลว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้
มันจะกลายมาเป็นโศกนาฏกรรมมันจะมาเป็นเหตุซ้ำรอย
กับเหตุการณ์แหลมตะลุมพุกที่จังหวัดนครศรีธรรมราชไหม
ตอนนี้เนี่ยนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดเองก็มีการสื่อสารเรื่องนี้
ไปยังชาวบ้านที่อยู่ในทุกพื้นที่
แล้วก็มีการอบพยพพื้นที่เสี่ยง
ซึ่งมี สอง จังหวัดค่ะที่มีการอพยพคนแล้ว

พรุ่งนี้ช่วงบ่ายช่วงค่ำเนี่ยอาจจะขึ้นฝั่งที่แหลมตะลุมพุก
ส่วนอีกที่จังหวัดหนึ่งก็คือจังหวัดสุราธานีนั่นเองค่ะ
เป็นการป้องกันความปลอดภัยไว้ก่อน
แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะว่าถ้าเกิดพายุลูกนี้เนี่ย
มีความรุนแรงตามที่คาดการณ์เอาไว้จริง

แล้วก็รักษาความปลอดภัยของประชาชนได้นะคะ